คุณผู้ชมฮะมาดูงานบุญใหญ่งานนี้หน่อยฮะ
งานวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อเกษมเขมโก
ที่สารปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเกษม
ปรากฏว่ามีระเบิดตุ้มตุ้มตุ้ม
หลายคนตกใจฮะงานบุญจะมีการวางระเบิดหรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แล้วทำไมมันเกิดเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะพอมันระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มแล้วนะฮะ
ไฟมันโหมลุกไหม้ฮะ
ไหม้รถกระบะคันนี้ทั้งคัน

แต่เดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ด้านหลังคุณผู้ชมเห็นไหมฮะมีถังก๊าซ

ใช่ฮะนี่แหละฮะต้นต่อของการเกิดระเบิดนะฮะ
หลังจากนั้นเกิดไฟลุกไหม้นะครับ

พากันวิ่งหนีออกมาจากงานบุญนี้อย่างโกลาหลเลยนะครับ

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการฉีดน้ำดับเพลิงประมาณ สิบห้า นาที

แต่ว่าเพลิงก็เผารถเสียหายไปทั้งคัน
แต่ตอนที่มาดับเพลิงก็ต้องระมัดระวังกันคุณ
กลัวไอ้ถังแก๊สอันนี้มันจะระเบิดอีกนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ
กลางงานคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อเกษมเขมโก
หรือว่างานบุญตามรอยศรัทธาไหว้สารอริยสงฆ์นะครับ
จัดขึ้นที่สารปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเกษมเขมโก
ที่ตำบลต้นทงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ
ส่วนรถที่ไฟลุกไหม้ก็คือกระบะอีซูซู
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้ยอยักษ์เจ็ดเก้าสามหกลำปางฮะ
ตอนนั้นนอกจากไฟลุกไหม้แล้วยังมีเสียงระเบิดดังขึ้น
ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งอย่างที่บอกว่าชาวบ้านชาวช่อง
มาร่วมงานต่างตกใจวิ่งหนีกันจ้าละวันเลยนะครับ
ด้านของเจ้าของรถกระบะที่เกิดเพลิงไหม้
ก็คือนายอ้วนอายุ สี่สิบหก ปีเขาเปิดเผยแบบนี้
กำลังยกถังก๊าซลงจากรถถังก๊าซเอาไปใช้ทำอะไรคุณ
แต่วาวถังการ์ดที่กำลังยกไปมันไปกระแทกกับวาวของถังการ์ดอีกถังหนึ่ง
จนเกิดประกายไฟนะฮะหลังจากนั้นไฟลุกไหม้ทันที
โชคดีที่เขากระโดดหนีออกมาจากรถได้ทันนะคุณ
ก่อนที่ถังก๊าซจะระเบิดตามมานะครับเขาไม่ได้รับบาดเจ็บ
แต่ทั้งถังก๊าซแล้วก็ทั้งรถได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยนะฮะ

ก็ลงพื้นที่ตอนสิบโมงเช้านะครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งในสภาพของกลางวันเนี่ยนะครับ

เพื่อรอการชักลากไปแล้วก็เอาไปตรวจสอบด้วย
จากการสอบถามทางกู้ภัยต้นทงชัยลำปาง

ก็คือพี่สถาพรเนี่ยเปิดเผยบอกว่าก่อนช่วงเกิดเหตุนะ
ทีมของกู้ภัยเองได้สแตนบายที่บริเวณในงานนะครับ
ซึ่งมีชาวบ้านมาร่วมงานจำนวนมากเป็นร้อยละคุณ

ทุกคนได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นนะฮะ
ดังขึ้นหนึ่งครั้งก่อนบริเวณด้านหลังสุสานไตรลักษณ์

ก็เลยให้ทีมกู้ภัยรีบวิ่งไปตรวจสอบนะครับ
ก็พบว่าเหตุดังกล่าวเนี่ยโอ้โหตอนนั้นคนนับร้อยก็พากันวิ่งหนีกลหนมาก
เพราะคนตกใจต่อมาก็มีเสียงระเบิดตามมานะฮะ
ทีนี้กู้ภัยก็ประสานงานประสานงานนะฮะให้รถดับเพลิงเนี่ย
ดับเพลิงจนระงับเหตุได้นะครับ
แต่ทีนี้คุณตำรวจต้องสอบสวนสาเหตุที่แท้จริงอยู่นะฮะ
แล้วก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้คุณ
นะคุณผู้ชมเพราะว่าปกติแก๊สที่ใช้เติมลูกโป่งแล้วทำให้ลูกโป่งมันลอยได้มันมีสองแบบมันมีแก๊สไฮโดรเจนกับแก๊สฮีเลียมความต่างกันนะคือไฮโดรเจนมันจะมีความไวไฟ
แล้วราคามันจะถูกกว่าไงบางทีขายตามตลาดนัดเป็นพวกนี้แหละ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแก๊สฮีเลียมเนี่ยมันจะไม่ไวไฟ

บางทีเติมลูกโป่งลูกหนึ่งจะแบบสามสี่ร้อยเลย
นั่นสิแต่พ่อค้าแม่ค้าก็จะส่วนใหญ่ใช้ก๊าซแบบถูก
แต่มันอันตรายนะแม้จะบรรจุในลูกโป่งไปแล้ว

อยู่ใกล้ไฟนี่ไม่ได้เลยนะคุณผู้ ชมใช่ ครับ